ช่วงนี้เดี๋ยวพาไปดูเรื่องราวน่ารักน่ารักของเพื่อนซีสองสายพันธุ์

ปกติแล้วเป็นคู่กัดแต่คู่นี้
ไม่รู้ว่ารักกันขนาดไหนถึงไม่ยอมแยกจากกันเลยอะ
รักกันมากไม่อยากแยกจากกันไปไหน
น้องหมาเนี่ยจะเดินไปที่อื่นไม่ไปไม่ให้ไป
ไม่เป็นพฤติกรรมของสัตว์ที่อยู่ร่วมกันได้นะคะ
คุณถ้าเป็นสุนัขกับแมวที่บ้านดิฉันอาจจะหันมา ใส่กันก็ได้
แต่อันนี้น่ารักมากเลยเห็นแบบนี้ก็มีรอยยิ้มนะ
เรื่องราวของสัตว์โลกน่ารักนะคะ
วันนี้เดี๋ยวมีเพลงมอบให้กับน้องหมาน้องแมวคู่นี้ด้วย

อย่าจากไปไหน โปรดอยู่กับฉัน
ชีวิตของฉัน ฝากไว้อยู่ในมือ
โอ้โห ซึ้ง ใจ มากแหม นี่ซาบซึ้ง จิตใจ คือ แบบ

โอ้โหอะไรจะรักกันปานจะกลืนกิน